คุณผู้ชมตามกันต่อสำหรับกรณีแตงไทยท่าวุ้งนะคะถูกยิงคารถเสียชีวิตแล้วก็ถูกเผาอำพราง
วันนี้เนี่ยครอบครัวไปรับร่างที่นิติเวชแล้วผลการชนสูตรยืนยันออกมาแล้วว่าเขาตายจากการถูกจ่อยิงที่หัว
ก่อนที่จะถูกเผาอำพลางจริงซึ่งอย่างที่เราเล่าไปว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถไฟไหม้ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า
ก็พยายามเข้าดับไฟจนควบคุมเพลิงอะไรได้เรียบร้อยถึงเห็นร่างคนถูกไหม้เป็นตอตะโกอยู่ด้านใน
แต่ทีนี้พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเอ้ามันเห็นจังหวะที่มีการแบบ
มีคนขับรถมาจอดต่อท้ายเดินลงมาเจาะยิงอะ
แล้วก็ขับรถออกไปวนกลับมาราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาแบบนี้ค่ะ
วันนี้แม่ของคนตายแล้วก็แฟนสาวเดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะรับศพแตงไทยท่าวุ้ง
ผลชนสูตรจากนิติเวชระบุว่าแตงไทยท่าวุ้งหรือนายสุวิทย์เกิดแก้วเนี่ย
เสียชีวิตจากภาวะกระโหลกฉีกขาดจากการโดนกระสุนลูกโดด
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ชัดเจนแล้วว่าเขาถูกจ่อยิงเข้าที่หัวก่อนจะถูกเผาอำพราง
ครอบครัวก็นำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดปากคลองบางคูที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
คุณแม่เนี่ยทำใจไม่ได้นะคะคุณแม่เข่าซุดอาเจียนลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ
ทุกคนต้องเข้ามาช่วยพยุงกันเพราะว่าเสียใจมาก
แม่เล่าบอกว่ามันโหดร้ายเกินไปทำไมทำกับลูกแม่แบบนี้
ถามว่าสาเหตุแม่ไม่รู้จริงแม่ไม่รู้หรอกว่าลูกแม่ไปทำอะไรมันถึงต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้
เพราะแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับลูกและตำรวจก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับแม่มากนัก
ส่วนแฟนสาวนะคะก็ยืนยันเหมือนที่ให้การกับตำรวจไปแล้วก็ที่ให้ข้อมูลกับเราตั้งแต่แรกแล้วว่า
เอาจริงไม่รู้ว่าการที่แฟนเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
คือตอนแรกตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัว
เรื่องของยาเสพติดหรือว่าเรื่องชู้สาว

เอาจริงเธอไม่รู้เธอไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของแฟน
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
รู้แค่ว่าแฟนเนี่ยมีอาชีพปล่อยเงินกู้เป็นหลัก

มีอาชีพเป็นสาวโรงงานว่างก็ร้อยพวงมาลัยขาย
ก็ไม่ได้อยู่กันอย่างสุขสบายอย่างที่หลายคนเอาไปพูดเอาไปกล่าวอ้างกัน
วันเกิดเหตุไม่ได้ติดต่อกับแฟนเลยเพราะงอนกันอยู่
งอนกันแต่ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ย

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนออกจากบ้านไปไหนไปนัดเจอใครบ้าง
เคยถ้าไปพวกกินน้ำกระท่อมกับเพื่อนจะไม่ไม่ไปเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักกับพวกนั้นเพื่อนเพื่อนเขา ขนาดเด็กแถวบ้าน
ยังไม่รู้จักทุกคนเลยยังไม่ค่อยเคยคุยเลยลองถามดูได้เลยรู้แค่ว่าเออเป็นคนนี้คนนี้แค่นั้นไม่คุยก็แบบไม่อยากให้ไปกดดันเนาะเข้าใจใช่ปะ แต่ถามแกเมื่อวานแกไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะ ตอนแรกก็สงสัยว่าพี่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมบอก เราไม่รู้หรอกถ้าเรารู้

ผู้กำกับการสพเมืองลบบุรีก็บอกว่า
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนเกือบ แปดสิบ นายเนี่ยอยู่ระหว่างลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตาม

เมืองรบบุรีก็ทำให้คดีมีความคืบหน้าไปมากแล้ว
ปมเหตุฆาตกรรมมุ่งปมไปที่ความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด

ก็คาดว่าน่าจะสามารถรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
และจากหลักฐานคิดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
และน่าจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นะคะ